เมื่อกี้เนี่ยเราก็รีวิวตัวแรกไปแล้ว
แต่ตอนนี้เมื่อกี้พี่กาวบอกแล้ว จะพาไปเที่ยวรอบโลกเนี่ยรออยู่
เที่ยวรอบโลกก็คือตัวนี้เลย
สีดูสี เพราะมีสีแบบเทาๆดำ อายแชโดว์ blush on glitter แล้วแบบแบบหัวตานิดนึงอะไรแบบนี้
โอ้โห มีสีน้ำเงินด้วยอะ น่ารัก
สีก็ดูเป็นสดใสไงบราซิลนี่เขาจะแบบทะเลไง แล้วที่สำคัญ
บลัชสีเนี้ย ดี ทองทองบอลแบบดู เหมือนตากแดดอาบอาบแดดมันนิดเป็นแบบบ รอนซ์อะเออ
อันนี้พี่กาวชอบนะ เออเราชอบเราชอบสีนี้

นิวยอร์ก

เออตูเดียวเป็นแบบอุ่นๆเนอะ

ไม่ ถ้าอย่างนั้นให้ป้าพิมพ์รีวิวตัวนี้ดีกว่ามาโรมตัวไหนโรม

ดูเหมาะกับคนไทยเนาะ
เพราะว่ามันจะเป็นแบบอุ่นอะ

กลับมากับผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะคะ

พิมจะเลือกใช้เซตนี้เลยค่ะ

เป็นสีที่แบบว่ามีความวิ้งวิ้งอยู่ในตัวนะคะ
ถึงแม้ว่าจะเป็นสีที่เป็นออกแนวสีพีชอมชมพูนะคะ

สีจะชมพูอมพีชสวยอย่างที่เห็นใน palette หรือเปล่านะคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้พิมจะทดสอบสีของเขานะคะ

ชัดเลยนะคะว่าให้สีที่ดีมากเลย

ดูสิคะว่าให้สีที่ชัดเยอะนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เนื้อนุ่มมากๆเลยนะคะ ตรงนี้
แล้วก็มีวิ้งอ่อนๆเท่านั้นนะคะ
ทำให้เวลาลงที่บนโหนกแก้มแล้วเนี่ยนะคะ
จะทำให้ดูแวววาวแต่ไม่ดูระยิบระยับมากจนเกินไปนะคะ
ทำให้สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องออมน้องไอซ์
เป็นไงเจอสองตัวนี้เข้าไปนะคะ
บอกเลยว่าหยิบแปลงแต่งหน้าขึ้นมากันไม่ทันเลยนะคะ
พิมต้องบอกว่าพิมรักทั้งสองเลย
ชอบทั้งสองตัวจริงหลังจากที่ทดลองแล้ว
เชื่อว่าน้องทั้งสองคนก็คงจะมีความชอบส่วนตัวในใจกันอยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดเรทให้ป้าพิมด้วยนะคะ

โอ้โห
เครียดเนอะสองไอเทมสองสไตล์แบบนี้หนักใจหนักใจอะ
ไม่แล้วทำไมรู้ไหมเขาไม่ได้ให้เราด้วยนะ
เมื่อกี้พี่กาวบอกโอ้เลือกยากแบบพี่กาว
ไม่ต้องเครียดเขาไม่ได้ให้เรา

ตอนนี้ถึงเวลาของเราที่เราจะมาติดเลสกันแล้ว

เรามาติดเลท

มาตัดสินใจยากมากเลยนะเพราะว่าชอบทั้งสอง

หนึ่ง สองสาม

ชอบเพราะว่าบะหมี่สามสี
สามสีเวลาที่ปัดไปแล้วเนี่ยนะมันแบบ
มัน blend ไปแล้วเนี่ยมันทำให้หน้าเราดูมีมิติไง
ใช่ไหมมันจะมีเข้มอ่อนกลางอะไรอย่างนี้

มันเหมือนเหลือบๆอะเวลาเราแบบหมุนเล่นไฟมันจะแบบเหลือบๆ
ที่สำคัญนะแบบนี้นะเหมือนแบรนด์หนึ่งที่แบบราคาแพงมาก

แต่สำหรับตัวนี้เรามารีวิวต่อเลย
หนึ่งสองสาม

สีน่ารักมาก แล้วแพ็กเกจจิ้งก็น่ารักเนาะ
เป็นอะไรที่น่ารักจริงแล้วคือพอพูดแต่ละเมืองที่พูดมาเนี่ยนะ
มันคิดภาพเมืองเมืองนั้นออกจริงว่ามัน character นั้นจริง
แล้วมันทำให้แบบว่าคนที่ซื้อไปแบบสามารถแบบ

เราอยากแต่งตัวแบบแต่งตัวแบบไหนแต่งหน้าให้เข้าเนี่ย
มันจัดสีไว้แล้วมันจัดสีไว้แล้วน่ารัก
และที่สำคัญเชื่อเลยว่าเวลาหยิบออกมาใช้เพื่อนต้องแบบ
แกน่ารักอะ เออเราเป็นคนหนึ่งแน่ๆเอ อ

ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจของสองแม่บ้านอ่อมไอซ์
จนต้องยกป้ายจอจัดไปให้เสียกันอย่างพร้อมเพรียงเลยค่ะ
วันนี้มีมาแจกคุณผู้ชม

ที่เข้าไปร่วมเล่นเกม
ซื้อมา ให้คุณผู้ชมนะ ซื้อก็ได้
โอเคค่ะสำหรับช่วงเวลาดีแบบนี้เนี่ยนะ

เข้ามาร่วมสนุกกันค่ะที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาน
กี่รางวัล ห้ารางวัลเป็นบอดี้ครีมจำนวน ห้า รางวัล
เป็นบอดี้ครีม บอดี้ครีมห้ารางวัล

แต่ตอนนี้เราพร้อมแล้วอะทำไงดีอะ

เราอยากจะไปแล้วว่าตอนนี้
น้องยังไม่มีโอกาสได้ปั่นวิ้งวิ้งเหมือนพี่เลยนะ
คุณน้องต้องปัดนะแล้วปัดต้องไปพร้อมกันน่ะ

ดี้หรือยังอินดี้พอไหม

เราต้องแบบมีขนขนอะไรที่มันดูแบบแนวๆว่าแว่น

ไม่เป็นไร ฉันเชื่อว่าเราแค่มีวิงวิง ฮะ

พร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นเราไปเจอกันเลยในช่วงนี้ค่ะ